ใหญ่คุณผู้ ชมคะ เรื่องใหญ่จริงๆเรื่องช้างคุณผู้ชมคะ แล้วช้างเนี่ยจะโดยสารเครื่องบินจากศรีลังกากลับมาประเทศไทย ใหญ่จริงๆอืม
พลายศักดิ์สุรินค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นช้างเชือกที่ถูกส่งไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับศรีลังกาเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน
ก็จะเดินทางกลับมาประเทศไทยบ้านเกิดเพื่อรักษาตัวนะคะ เพราะว่าถูกใช้แรงงานอย่างหนักจนซูบผอม
ตอนนี้เขาก็มีการเตรียมตัวกันนะคะเพื่อที่จะนำช้างโดยสารมาในเครื่องบินด้วยวิธีพิเศษนะคะ
ต้องมีการฝึกซ้อมกันนับถอยหลังไปก็อีกสามวันเท่านั้นแล้วค่ะ
อันนี้เป็นภาพเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมช้างจะขึ้นเครื่องบินก็ต้องมีการซักซ้อม
ช้างไทยอายุสามสิบปีต้องหัดเดินเข้ากรงค่ะพอเดินเข้ากรงเสร็จก็ปิดประตูสองฝั่ง
แล้วเขย่าด้วยนะเพื่อให้มันชินมันจะได้ไม่ตื่นกลัว
เพื่อที่จะลำเลียงพลายศักดิ์สุรินขึ้นเครื่องบิน
แล้วเดินทางจากศรีลังกากลับมายังประเทศไทย
นี่แหละค่ะอันนี้คือภาพซักซ้อมนะคะ
แล้วคุณผู้ชมสังเกตดูว่าพลายศักดิ์สุรินเองก็มีท่าทีที่สงบนะคะ
คือเขาบอกว่ามันก็มีความคุ้นชินกับการถูกเคลื่อนย้ายแบบนี้นะคะ
ตอนที่อยู่ศรีลังกาซึ่งนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา
ในฐานะผู้ติดตามประสานงานนำช้างกลับไทยบอกว่า
ช้างให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะสงบกินอาหารขับถ่ายได้ตามปกติ
ช่วงระหว่างยกกรงก็ทีมงานก็โล่งใจดีใจนะคะ
ที่มันผ่านไปได้ด้วยดี
ก่อนหน้าสองสัปดาห์ควานช้างสองคนก็
มีการไปทำความคุ้นเคยกับช้างไปฝึกค่ะ
ฝึกให้มันเดินเข้าออกแล้วปิดประตูให้มันอยู่แบบนี้
ชั่วโมงทำแบบนี้ทุกวันทั้งกลางวันทั้งกลางคืน

ก็พบว่าก็เนี่ยค่ะสามารถอยู่ได้นะคะให้ความร่วมมืออย่างดี
เพราะเขาบอกว่าพลายศักดิ์สุรินเป็นช้างนิสัยดีไม่ก้าวร้าว
แม้ว่ามันอาจจะคุ้นชินกับภาษาที่สื่อสารกับมัน
คือภาษาศรีลังกามานานกว่า ยี่สิบ ปีก็ตาม

กรงแล้วก็ต้องฝึกซ้อมเรื่องการเคลื่อนย้ายด้วยนะคะ
จากสวนสัตว์ไปที่สนามบินซึ่งก็ต้องอยู่บนรถแบบนี้ค่ะ
เลื่อนย้ายไปประมาณสองสามชั่วโมง
หลังจากนั้นไปโหลดเข้าเครื่องบินคุณผู้ชม
กรงนี้เนี่ยกรงใหญ่เนี่ยก็ต้องไปโหลดเข้าเครื่องบิน
ซึ่งจากการประเมินเขาก็บอกว่าก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
เพราะว่าปกติแล้วพลายศักดิ์สุรินจะยืนในคอกเลี้ยงที่สวนสัตว์อยู่แล้ว
มันก็ชินกับการพาขึ้นรถบรรทุกแล้วก็การเดินแห่
กรงแล้วเนี่ยนะคะช้างก็จะถูกตรึงขาเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เอาไว้แต่ควานเขาจะต้องอยู่ดูแลอย่างใกล้ชิด
คอยคุยคอยส่งเสียงปอบอารมณ์ไม่ให้มันเกิดความเครียด
เพราะอย่าลืมว่าต้องอยู่บนเครื่องบินนะคะ
การลำเลียงพลายศักดิ์สุรินกลับประเทศไทย
จะใช้เครื่องบินอินยูชินอินเจ็ดหกนะคะ
ซึ่งเป็นลำใหญ่พิเศษค่ะสามารถรับน้ำหนักช้างได้
กรกฎาคมขบวนก็จะย้ายออกจากสวนสัตว
ไปพักที่สนามบินในกรุงโคลัมโบ

จากนั้นสองกรกฎาคมเจ็ดโมงครึ่ง
จะเดินทางจากสนามบินโคลัมโบแล้วถึงเชียงใหม่ประมาณ สิบสาม นาฬิกา

เป็นกรรมวิธีทั้งหมดนะขบวนการทั้งหมด
ในการที่จะเคลื่อนย้ายช้างกลับมายังประเทศไทย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลไทยได้มอบช้างสามเชือก
รวมถึงพลายสุรินทร์ด้วยนะคะให้รัฐบาลศรีลังกา
เพื่อใช้ในการเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุ
ในงานแห่พระธาตุประจำปีของศรีลังกา
แล้วก็มีการเปิดเผยออกมาในภายหลังค่ะ
จากองค์การรณรงค์เพื่อสิทธิสัตว์ในศรีลังกา
บอกว่าพายสุรินไม่ได้รับการดูแล
ถูกใช้งานอย่างหนักนะคะร่างกายสู้ผอมบาดเจ็บ
นี่แหละค่ะนำไปสู่การพา ช้างตัวนี้

เดี๋ยวรอลุ้นแล้วก็รอติดตามการกลับมาของช้างเชือกนี้กันนะคะ
เราเนี่ยนั่งเครื่องบินเฉยเรายังอึดอัดเลยนะ
ใช่ค่ะ อืมนะครับเอาละครับ